เป็นสาว มันคืออย่าง เป็นหยังเจ้าคือตาย

มันผูกคอตายบ้านมันอยู่ไส บ้านอยู่ไสบ้านอยู่ไส
ทางใด แล้วแล้วเขาเฮ็ดหยังให้คือมาเข้าเขา
เขาบ่ไปดอกไปไปพ่วง อยากได้เขาไปขายลูกชิ้น
เขาผูกข้อตายบอกเลยเจ้าเราเจ้าคือบ่ออกจากเขา

นี่แหละเขาบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่วิญญาณเนี่ยตามรังควาน
ด้วยการเข้าสิงร่าง อุ้ย
ใช้คำว่าแฝงร่างดีกว่าเนอะเออบอกว่าวิญญาณเข้าแฝงร่างนะคะ
นี่เป็นคลิปที่ครอบครัวของคุณ คูณ ลานนอกอายุ ห้าสิบหก ปีเนี่ยถ่าย เอาไว้ ได้ บ้านอยู่ไสบ้านอยู่ ไส ทาง ใด
เป็นความเชื่อนะคะบอกว่านี่เป็นเหตุการณ์ขณะที่ ถูกผีตายโหงสิงร่าง เราเราเขาเฮ็ดหยังให้คือมาเผาเขา
และตามรังความแบบนี้ห้า วันห้า คืน เขาบ่ไปดอกไปไป โอ้โห
พอมันห้าวันห้าคืนมันไม่ไหวค่ะ ครอบค่ รัวบอกว่าอยากให้หมอปลามือปราบสัมภเวสีเข้ามาช่วย ใช
โดยคุณอนุชาลานนอก ลูกชาย คนโตเนี่ยบอกว่ากลางดึกเจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมาเป็นหยังคือไปบ่ได้
คุณคูณหายออกไปจากบ้าน บ้านอยู่ ที่อำเภอ กบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะ ถ้าเขาเอา หมอผีมาเจ้าสิย้านบ่นี่
ลูกญาติพากันตามหารอบหมู่บ้านเลยแต่ไม่เจอตัวค่ะ
กระทั่งช่วงบ่ายวันถัดมา
ลูกชายได้รับโทรศัพท์จากพระในสำนักสงฆ์ทรัพย์เจริญธรรม
บอกว่าเจอคุณพ่อค่ะ มาเดินขอความช่วยเหลือ เจอแล้ว
แล้วก็เลยติดต่อให้ลูกมารับเพราะว่าหลงออกจากบ้าน
และเหตุผลที่หลงออกจากบ้านเพราะว่าไม่ได้ออกไปคนเดียว
มีคนพาออกไปมีคนชักชวนออกไปว่าอย่างนั้น
เอาคืนถัดมาเก้าพฤศจิกายนค่ะคุณคูณเนี่ยกลับมาถึงบ้านแล้วนะ
มีอาการเพ้อพูดว่ามันมาแล้วมันมาแล้วมันมารับตัว
จะไปอยู่ด้วยแล้วก็เดินหลับตาออกจากบ้าน
มานั่งอยู่ที่ริมถนนในหมู่บ้านเริ่มแปลกขึ้นเรื่อยนะคุณนะ
พอลูกถามว่าจะไปไหนพ่อจะไปไหน
พ่อก็ตอบเลยผู้หญิงจะมารับไปอยู่ด้วย
เป็นวิญญาณผีตายโหงถูกรถชน

เดินออกมาเดินหลับตาลอยออกมานอกบ้านแบบนี้นะคะ
ลูกยืนยันพ่อไม่เคยเป็นแบบนี้
ก่อนหน้านี้ออกไปค้าขายหาปลาปกติทุกวัน
กระทั่งอยู่มาวันหนึ่งก่อนหน้านี้ห้าหกวันค่ะ
เหม่อลอยตาแข็งเหมือนถูกสิงเหมือนถูกแฝงร่าง
พ่อพูดแค่ว่าผีตายโหงจะพาไป

น้องต่างคอยระมัดระวังคุณพ่อไม่ให้เดิน
หลงออกไปนอกบ้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
กลัวว่าถ้าหายไปแล้วจะหาตัวไม่เจอ
คุณทศพล เคนสาภู น้อง เขยของ คุณคูณเนี่ย ใครใครมาใครมา
บอกว่าคุณคูณปกติไม่ได้เป็นแบบนี้

กตินะครับ การพูดกันจาการ

แต่ มาสองสามวันนี้

เหมือนกับอาการ
อดื่มน้ำเศร้ามันพูดไป
เรื่อยไปเรื่อยไปเปื่อยครับ
ก็อยากให้หมอปลาเข้ามาช่วย
เดียวนะครับ เพราะว่าตัวนี้

คุณคูณเนี่ยเดินหลับตาออกมาจากบ้าน

บอกว่าเขาจะมารับให้ไปอยู่ด้วยครอบ
ครัวคุณคูณตอนนี้โอ้ยอยู่ไม่เป็นสุขเลยค่ะ
ต้องคอยเฝ้าระวังว่าคุณครูเนี่ยจะหลับตาแล้วก็เดินออกไปนอกบ้านอีก

เพราะถ้าเกิดขึ้นตอนกลางคืนนะคุณนึกภาพนะ

แล้วถ้าเกิดอันตรายกลายเป็นอุบัติเหตุรถชน อ้าว เป็นเรื่องเป็นราวหนักกว่านี้อีก อ้าวก็ตอนนี้ขอนะคะขอความช่วยเหลือจากหมอปลาให้เข้าไปดูหน่อยนะคะว่าอาการของ ใช่ โอ้ นั่นสิฮะ
คุณคูณเนี่ยเกิดจากอะไรเพื่อความสบายใจของครอบครัวค่ะ